อ่านข่าวไปคุณผู้ชมกำลังแบบเออมีกำลังใจอยากจะไปฉีดเลย
นัทพงศ์ นัทพงศ์ก้มอ่านข่าวนี้ไปแล้ว
คุณผู้ชมมันไม่ได้เป็นทุกคนแต่คนที่เขาเป็นแล้วเนี่ยน่าเห็นใจ
ฉีดวัคซีนมาผมนึกว่ามีรายนั้นรายเดียวที่ผมล่วง

มีเพียบเลยมีหลายคนเลยที่ผมร่วงเหมือนกัน
ในเพจโพสต์ภาพไว้สี่คนครับ
จะเห็นว่าแต่ละคนมีอาการผมร่วงแตกต่างกันไป
บางคนเนี่ยร่วงเกือบหมดหัวแต่บางคนก็ร่วงเป็นหย่อมเป็นหย่อม
อันนี้มันเป็นโรคนะผมร่วงเป็นหย่อมเนี่ยผมเคยเป็นด้วยนะ
เออนะฮะแต่อันนี้เขาบอกว่าเชื่อว่าตัวเองเนี่ย
วัคซีนหรือเปล่าบางคนร่วงเฉพาะตรงกลางหัว
ในเพจเนี่ยยังเขียนข้อความไว้ว่านะฮะ
ทุกชาวบ้านจากที่เคยสื่อสารออกไป
ฉีดวัคซีนแล้วเกิดอาการข้างเคียงทำให้ผมร่วง
พบว่ายังมีอีกหลายคนที่เจอปัญหานี้เหมือนกัน
เลยอยากให้หน่วยงานภาครัฐได้รับรู้
และทราบว่าประชาชนได้รับผลกระทบจริง
เพื่อให้เกิดคำแนะนำและการรักษาที่ถูกต้อง
ไม่ปล่อยตามเวรกรรมไปหาที่รักษากันเอง
อันนี้ที่เพจที่ผมพูดนี่คือเพจอยากดังเดี๋ยว
คือถามว่าฉีดวัคซีนยี่ห้ออะไรถึงเกิดอาการผมร่วง
ปรากฏว่าเป็นไปได้เกือบทุกยี่ห้อครับ
ส่วนกรณีนักศึกษาที่ภูเก็ตนะฮะ

ที่เกิดผลผมร่วงฉับพลันหลังจากไปฉีดวัคซีนมารายแรกเนี่ย

หรือว่าสปสชนะครับเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาแล้วนะครับ
คือสปสชเขาเปิดช่องทางนะ
ใครก็ตามที่คิดว่าตัวเองมีอาการไม่พึงประสงค์
ยื่นคำร้องก่อนไปให้เขาตรวจสอบก่อนนะฮะ
จะใช่ไม่ใช่ให้เขาตรวจสอบก่อนนะครับ
เผื่อจะได้เงินชดเชยบ้างนะฮะ
คือสปสชเนี่ยไปร้องเรียนไปยื่นเรื่องได้ทั้ง สิบสาม เขตพื้นที่ทั่วประเทศนะครับ
สำหรับคนที่คิดว่าตัวเองได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครับ
ครับโหเห็นอย่างนี้แล้วใจคอเราไม่ค่อยดีเหมือนกันนะฮะ